ว่าวงการลูกทุ่งเนี่ยหนุ่มในวงการลูกทุ่งเนี่ย
นอกจากจะมีเสียงร้อที่ไพร้อเพราะพิงแล้วนะคะ

คือการเป็นชายไทยทำหน้าที่รับใช้ชาติอีกด้วย
จะมีใครบ้างไปติดตามกันเลยจ้า
คนแรกที่ต้องพูดถึงเลยจะเป็นใครไปไม่ได้
ถ้าไม่ใช่นักร้องนักแสดงและนักแต่งเพลงหมอลำชื่อดัง
เฉลิมพลมาลาคำเพราะเมื่อต้นปีที่ผ่านมา
เข้ารับตำแหน่งนายกองค์การบริหารส่วนตำบลท่าลาศ
อำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานี
ที่มีจุดเริ่มต้นมาจากการเป็นผู้ใหญ่บ้านอยู่กว่า หก ปี
เพราะทนเห็นความเดือดร้อนของชาวบ้านในพื้นที่ไม่ไหว
อยากช่วยเหลือจึงได้มาสวมชุดสีกากี
ด้านงานบันเทิงพี่เฉลิมพลเข้าสู่วงการจากการประกวดร้องเพลง
ของสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดสุรินทร์
เริ่มบันทึกเสียงเพลงครั้งแรกในปี สองพัน
โดยเพลงที่สร้างชื่อเสียงให้กับพี่เฉลิมพลมาลาคำ
คือเพลงตามใจแม่เถิดน้อง
ซึ่งทำให้ดนตรีแนวลูกทุ่งหมอลำ
ได้รับความนิยมอย่างกว้างขวางเลยทีเดียวค่ะ
ถึงแม้ว่าปัจจุบันเจ้าพ่อเพลงหมอลำเฉลิมพล
ได้ยกเลิกทำวงดนตรีแล้ว
แต่ยังคงมีผลงานการบันทึกเสียง
และรับงานแสดงอยู่เป็นระยะนะคะ หอบใจโซโซ มาวัดตะโกกราบหลวง

ที่มีดีทั้งเสียงและยังเป็นนุ่มในเครื่องแบบ
ต้องยกให้นักร้องหนุ่มแห่งค่ายแกมมี่โก

เจ้าของรางวัลศิลปินที่มียอดเข้าชม
เว็บไซต์ยูทูปมากที่สุด สอง ปีซ้อน

เพราะมีผู้ติดตามเกินหนึ่งล้านอีกด้วยค่ะ
แม่ก็จะไม่ให้มีผู้ติดตามเยอะได้ยังไงล่ะคะ
เพราะผลงานเพลงแต่ละชิ้นของพี่เขา

และตัวเอ็มวีเพลงที่ยิ่งใหญ่อลังการในทุกเพลง
และต้องบอกว่าพี่มนต์แคนแก่นคูณ
หรือสิบเอกกิติคุณบุญคำจุน

เพราะยังทำหน้าที่ชายไทยรั้วของชาติอีกด้วยค่ะ
กับการรับราชการทหารประจำอยู่ในสังกัด
ของกรมการขนส่งทหารบก

พี่มนต์แคนจะตัดสินใจลาออกจากราชการ
เพื่อมาทุ่มเทให้กับการทำงานเพลงอย่างเต็มที่
ให้ยับ ยับ ยับ โอนไวนะครับ
เช่นเดียวกับนักร้องหนุ่มรุ่นน้องร่วมค่าย
อิดอิสรพงศ์ที่ไม่ได้มีดีแค่เสียงร้องเพลงเท่านั้น
แต่ยังทุ่มเทกายทุ่มเทใจ
ให้กับงานรับราชการอีกด้วย
กับตำแหน่งคีตะศิลปินชำนาญงาน
วงดุริยางสากลสำนักการสังฆีตกรมศิลปากรด้วยการเดินตามรอยครอบครัวที่รับราชการเช่นกัน
แต่ด้วยความฝันในวัยเด็กที่อยากจะเป็นศิลปินเจ้าตัวเลยเดินหน้าสารฝันตัวเอง
ด้วยการเดินสายประกวดร้องเพลงตั้งแต่เจ็ดขวบจนมาสู่การเป็นแชมป์สิบสี่สมัยในรายการศึกวันดวนเพลง
และไม่ว่านุ่มอิดจะอยู่ในโหมดงานหลวงหรืองานศิลปินค่ายเพลงเจ้าตัวก็ทำหน้าที่ได้ไม่ขาดตกบกพร่อง
เพราะทั้งสองหน้าที่คืองานที่มาจากความชอบและความภาคภูมิใจของหนุ่มอิต
แถมยังมีเหล่าแม่ยกแฟนคลับคอยตามให้กำลังใจตลอดทุกเวทีเลยล่ะค่ะ
และสำหรับนักร้องลูกทุ่งหนุ่มในเครื่องแบบอีกหนึ่งคนก็คือครูเต้ยอภิวัฒน์
นักร้องอินดี้หนุ่มหน้าใสร้อยล้านวิวที่นอกจากเป็นขวัญใจแฟนเพลงแล้ว
ยังเป็นขวัญใจเหล่าลูกศิษย์อีกด้วย
ปัจจุบันครูเต้ยรับราชการครูอยู่ที่โรงเรียนบ้านกุฎธาตุอำเภอหนองนาคำจังหวัดขอนแก่น
สอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นประจำภาควิชาศิลปะศึกษาดนตรีและนาฏศิลป์
ซึ่งแน่นอนว่าความดังมักมาพร้อมกับกระแสดราม่า
เพราะครูเต้ยต้องเจอกับกระแสวิพากษ์วิจารณ์ว่าเอาเวลาราชการไปหาเงินร้องเพลง
ก่อนที่ครูเต้ยจะออกมาเคลียร์ข่าวว่ารับงานในวงการบันเทิงหลังช่วงเวลาราชการเท่านั้น
เบียดเบียนเวลางานหลวงตามกระแสข่าวแต่อย่างใด
และไม่ได้แค่คำพูดเท่านั้นนะคะแต่เจ้าตัวยังพิสูจน์ให้ทุกคนเห็นอีกด้วยว่า
งานหลวงไม่ให้ขาดงานดนตรีไม่ให้พร่อง
ด้วยการไปมอบความรู้สอนหนังสือตามเวลา
แล้วก็ไปมอบความสุขผ่านเสียงเพลงให้แฟนเพลงได้เสมอเช่นกันค่ะ
จะแบบมีหนุ่มในเครื่องแบบแล้วก็เสียง ดีมาอยู่ข้างกายบ้างจังเลยน้อง พลอย เออ เนี่ยตลอดเลยแต่เราก็ไม่เลือกใครเลยนะแจ๊กกะรีน ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับการติดตามรับชมบันเทิงไทยรัฐ แซ่บทุกสิ่งรู้จริงทุกเรื่องบันเทิง

จะได้ไม่พลาดทุกเรื่องบันเทิงทั่วฟ้าเมืองไทย
หรือจะติดตามผ่านทุกช่องทางออนไลน์